ชั้นในเอาอีกแล้วอารวาสอีกแล้ว
ที่หมู่บ้านกฤษณาที่สามโคกปฐุมธานี
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพคนร้ายได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางคืน
ของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายดูจากกล้องวงจรปิดเลยคุณผู้ชมเป็นชาย
ขับรถกระบะติดหลังคาโครงเหล็กผ้าใบ
เขาขับมาจอดตรงข้ามกับหน้าบ้านผู้เสียหาย
หลังจากนั้นก็เดินดุ่มเข้าไปอันนี้นี่เดินออกมาแล้วนะ
ตอนที่เดินเข้าไปก็ตระเวนหยิบกางเกงใน
ที่ชาวบ้านตากเอาไว้เนี่ยนำกลับขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นเนี่ยถึงเห็นภาพแล้วก็จริง
แต่ยังไม่ทราบนะว่าคนร้ายคนนี้คือใคร
ซึ่งภายในหมู่บ้านกฤษณาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
แล้วก็สามารถจับคนร้ายได้ด้วยเป็นคนในหมู่บ้านคุณ

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หัวหน้าชุมชนเนี่ย
เขาช่วยกันจับตัวได้พอจับได้ก็เอาไปบำบัด
บำบัดสุขภาพจิตนี่แหละค่ะตอนนั้นเนี่ย
คนร้ายขโมยชุดชั้นในไปเก็บเอาไว้ในห้องส่วนตัว
โอ้โห ของกี่คนนะเนี่ยสองร้อยชุด

ซึ่งนางโสภาดนตรีพงศ์ผู้เสียหายก็บอกว่า
อยากให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยจับคนร้ายรอบนี้ให้หน่อย
อยากเห็นหน้าเหลือเกินอยากรู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุอีกค่ะ

อ๋อปกติเมื่อก่อนนี้ที่หายไปก็คือจับ

อืม อืม อืมครับ อ๋อแล้วก็ยังไม่หายอีกก็เพิ่ง มาหายนี่แหละ ก็อันเนี้ย

แต่เมื่อก่อนหลังนี้หายสองรอบ อ๋อ

หาย อืม ครับ หายหายเมื่อก่อนหายบ่อย ไม่หายนะ

เสื้อชั้นในห้าตัว

ดูหางเหมือนจะปกติแต่ไม่ปกติ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องประชาสัมพันธ์เสียงตามสายล่ะค่ะ

ระมัดระวังเป็นหูเป็นตากันหน่อย
ตากผ้าเนี่ยตากกลางวันนะอย่าตากกลางคืน
กลางคืนเก็บเสื้อผ้าเข้าในบ้านหน่อย

ด้วยความที่บ้านเขาเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาวส์ ติดติดกัน

ก็ต้องมาตากอยู่หน้าบ้าน ริมถนน เออ
ทีนี้คนเห็นเขาก็สามารถที่จะฉวยแล้วก็หยิบเอาไปได้ง่ายด้วย
คุณถ้าเกิดคนที่ปกติอะ
ให้เขาตากริมถนนเขาก็ไม่หยิบหรอกค่ะ